คือหลังจากที่นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงภาพรวมของการประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉิน
คนที่ออกมาแถลงต่อแล้วต้องบอกเลยว่าคือฟังแล้วชัดฟังแล้วชัดเรื่องของข้อกฎหมาย
ก็คือนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
หน้ามีผลบังคับใช้วันมรืนคือยี่สิบหกมีนาคมรองนายกวิษณุก็บอกว่าคือรัฐบาลตั้งใจให้ประชาชนมีเวลาเตรียมตัว
แล้วก็บอกเลยว่าคำถามที่ประชาชนสงสัย

ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันของฉันบ้าง

คือใช้คำว่าข้อกำหนดนะคะมีข้อกำหนดประมาณสักสิบเจ็ดข้อได้
ที่บอกเลยว่าประชาชนทำอะไรได้บ้างบอกว่ามีสามอย่างย่อยก็คือ
ห้ามทำให้ทำควรทำที่ประกาศณวันนี้นะ
เขาใช้คำว่าเป็นข้อกำหนดนะคะห้ามทำให้ทำควรทำ
มาไล่ดูค่ะเอาจากสิ่งที่ห้ามทำก่อนครับ
เริ่มจากข้อกำหนดเรื่องการห้ามเข้าและปิดพื้นที่เสี่ยง
ต่อการติดต่อโรคโดยทุกจังหวัดต้องปิดสนามมวยสนามกีฬา
สนามแข่งขันสนามเด็กเล่นและสนามม้าและห้ามทุกคน
เดินทางเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้เว้นแต่จะได้รับการผ่อนผัน
ตามประกาศของผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ
ในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีนครปฐม
สมุทรปราการ สมุทรสาคร ยังมีข้อกำหนดในการห้ามเข้าพื้นที่
และปิดสถานที่เพิ่มเติมนะคะซึ่งก็คือผับสถานบริการ
สถานที่แสดง สถานที่ที่มีการแสดงหรือการละเล่นสาธารณะ
สถานประกอบการอาบอบนวดนวดแผนโบราณสปาฟิตเนสค่ะ
ส่วนสถานที่ต่อไปนี้ ให้ทุกจังหวัดพิจารณาตามความเหมาะสม
คืออาจจะปิดหรือเปิดให้บริการเฉพาะบางส่วนก็ได้
แต่ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงต่อการติดต่อโรคและการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็น
ประกอบด้วยห้างสรรพสินค้าตลาดแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ
พิพิธภัณฑสถานห้องสมุดศาสนสถานและสถานีขนส่งหรือโดยสารค่ะ
ครับนี่นะคะ ส่วนการเดินทาง มีข้อกำหนดปิดช่องทางเข้าออกประเทศทั้งทางอากาศ
ทางน้ำและทางบกยกเว้นยกเว้นผู้ขนส่งสินค้าตามความจำเป็น
ผู้ควบคุมยานผ่านะที่มีเวลาเข้าออกชัดเจนคณะทูตคณะกงศุล
การระหว่างประเทศบุคคลมีสัญชาติอื่นก็ต้องมีใบอนุญาตทำงาน
ส่วนคนที่มีสัญชาติไทยถ้าต้องการกลับประเทศไทย
ต้องสถานทูตและต้องดำเนินการตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะคะ
ครับนี่ นอกจากนี้ค่ะมีข้อกำหนด คือ ห้ามกักตุลสินค้า
เฉพาะยาเวชพันธุ์อาหารน้ำดื่มส่วนนี้ห้ามกักตุลโดยเด็ดขาดนะคะ
อันนี้คือเด็ดขาดเลยนะคะนอกจากนี้จะมีในส่วนที่เป็นรายการสินค้าควบคุม
หน้ากากอนามัยเจลล้างมือให้ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนหน้านี้ค่ะ
ตัวอย่างเช่นจะต้องควบคุมคุณภาพการผลิตจะต้องจำหน่ายตามราคาที่กำหนดห้ามขายเกินราคา
ครับแล้วก็ต้องมีการควบคุมการส่งออกไปนอกราชนาจักรนี่นะคะ
ข้อต่อไปคือห้ามชุมนุมค่ะ ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมทำกิจกรรม
มั่วสุมในสถานที่ที่แออัดหรือกระทำการอื่นใดที่เป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
ส่วนห้ามทำข้อสุดท้ายนะคะคือเรื่องของการเสนอข่าว
เสนอข่าวที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดสิบเก้า
โดยสอชจะเป็นศูนย์กลางการแถลงหรือชี้แจงข่าวและถ้าจำเป็นอาจขอความร่วมมือ
จากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยค่ะสิ่งต่างเหล่านี้คือห้ามทำ
ครับ ทีนี้ค่ะ ข้อห้ามทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าใครฝ่าฝืน
ถือว่ามีความผิดตามพรกรฉุกเฉินมีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ
มีโทษระวังคุกระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับโอ้โหนี่ค่ะ
โทษหนักนะคะ ก็ประกาศวันนี้เนี่ยมีผลพรุ่งนี้นะฮะ
ยี่สิบหกมีนาคมค่ะนะครับ มีผลตั้งแต่หลังเที่ยงคืนคืนนี้เลยนะคะ
ก็หลังจากนั้นท่านก็ต้องรอฟังประกาศเรื่อยนะ
จะมีอะไรเพิ่มเติมมาตามแต่สถานการณ์ในแต่ละวันค่ะ
นอกจากจะระวังโทษจำคุกและปรับตามนี้เนี่ยนะคะ
อาจจะมีการพิจารณาโทษตามกฎหมายอื่นด้วยเช่นตามพรบโรคติดต่อ
ตามพรบว่าด้วยสินค้าและบริการขึ้นอยู่กับความผิดในลักษณะไหนยังไง
นี่นะคะส่วนสิ่งที่อยู่ในข้อกำหนดว่าให้ทำหรือดู
และควรทำหรือชูดเนี่ยนะคะขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษด้วย
อาจารย์วิศนุแถลงมีภาษาอังกฤษด้วย ให้ทำและควรทำหมายถึงแบบนี้ค่ะ
ครับจะขอความร่วมมือให้ทำ
และยังไม่ได้เป็นภาคบังคับตามกฎหมายนะคะเรื่องแรกคือ
บุคคลควรอยู่ในที่พักอาศัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
ประกอบด้วยผู้สูงอายุที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป เด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่าห้าปี
คนที่เป็นโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง
หลอดเลือดหัวใจและสมองโรคระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้
อันนี้คือขอความร่วมมือนะคะว่าควรอยู่บ้าน
ยังไม่ได้ถึงขั้นห้ามทำนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีการยกเว้นให้บุคคลดังต่อไปนี้ค่ะ
คนที่ต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามความเหมาะสมเนี่ยนะคะ
เช่นคนที่จำเป็นต้องไปพบแพทย์บุคลากรทางการแพทย์
กระบวนการยุติธรรมตลาดหลักทรัพย์สถาบันการเงินสื่อมวลชน
โทรคมนาคมปรายศนีย์รวมถึงกระบวนการขนส่งผู้โดยสาร
อาหารและสินค้าจำเป็นนะคะครับส่วนสุดท้ายค่ะคือเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัด
อันนี้หลายคนสงสัยนะคะยังไม่ได้อยู่ในข้อห้ามทำนะคะ
แต่เป็นสิ่งที่ควรทำหมายความว่าขอความร่วมมือนั่นแหละค่ะ
ขอความร่วมมืองดหรือชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดออกไปก่อน
ถ้าจำเป็นต้องเดินทางต้องรับการตรวจคัดกรองและปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับถ้าท่านจะเดินทางก็ไปได้แต่ท่านก็ต้องยอมรับถ้าเขาจะตรวจอย่างเข้มข้น
ใช่ก็ต้องแจ้งที่อยู่ของท่านเดินทางออกนอกจังหวัดก็ต้องกักตัวสิบสี่วันตามมาตรการเดิมเลยอันนี้เหมือนเดิม
ยังไม่มีเคอร์ฟิลล์นะฮะใช่ค่ะอาจารย์วิศนุบอกว่าช่วยกันเถอะอย่าให้ไปถึงขั้นเคอร์ฟิลล์เลย
เพราะว่าถ้าเคอร์ฟิลล์โรคระบาดเนี่ยมันไปจำกัดช่วงเวลาไม่ได้นะโรคระบาดมันไม่มีเวลานะ
ถูกต้องไม่เหมือนเคอร์ฟิลล์สถานการณ์การเมืองหรือเคอร์ฟิลล์สามจังหวัดชายแดนใต้มันจะต่างกัน
อันนั้นห้ามออกจากบ้านเวลากลางคืนแต่โรคระบาดบางทีเคอร์ฟิลล์เดี๋ยวต้องอยู่กันทั้งวันทำไงถ้าไม่ช่วยกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วยกัน ร่วมมือตามนี้นะคะ